ดูความสดใสพาไปเที่ยวที่เกาะห้องนะคะ อุทยานทานโบกขรณีนะคะเออ
ซึ่งหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาบันทึกภาพไว้ได้
เป็นภาพของฉลามครีบดำ
ตัวนะคะขึ้นมาเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดค่ะ
ก็มาไหว้หาอาหารนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่า
ไหว้ตามฝูงปลาเล็กปลาน้อยซึ่งเป็นอาหารของฉลามเนี่ย

ใช่ค่ะไม่ต้องบอกว่าเป็นฉลามครีบดำหรอกนะ
หูดำเหรอนะคะเขามีสองชื่อครีบ ดำกับหูดำ ครับ
บอกว่าเป็นฉลามมาอยู่แถวชายหาดก็ ก็ตกใจ
แต่ว่าหนึ่งนอกจากตกใจแล้วนะ
คือเกิดอะไรขึ้นและเป็นความแปลก
ความที่เราไม่ค่อยเคยเห็นฉลามแบบนี้ขึ้นมาน้ำตื้น

จริงแล้วเขามาหาอาหารตามอาหารของเขามานะคะ
ฉลามหูดำห้าตัวค่ะว่ายน้ำขึ้นไปเล่นริมชายหาดน้ำตื้น
ระดับน้ำนี่ห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรเท่านั้น
เป็นบริเวณท่าเรือของเกาะห้องตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่
ก็เป็นภาพที่นายจำเป็นผอมพักดีนะคะ
เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะห้อง
จังหวัดกระบี่บันทึกเอาไว้ได้ค่ะ
แต่ละตัวความยาวเขาหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
จุดสังเกตครีบดำหูดำตามชื่อเลยนะคะบริเวณครีบ

ช่วงปลายของครีบเขาจะเป็นสีดำชัดเจนนะคะ
นับเป็นฉลามที่หาดูยากเพราะว่าอยู่ในน้ำลึก
ระดับ สิบถึงยี่สิบ เมตร ปกติเราลงสระน้ำ สอง เมตรก็ว่าลึกแล้วนี่ สิบอ่าฮะ

โดยฉลามนี้ไหว้ไปมาประมาณครึ่งชั่วโมง
จากนั้นจะว่ายน้ำกลับลงไปในที่ลึก
ถือว่าอยู่ให้เราดูนานเหมือนกันนะครึ่งชั่วโมงนะคะ
หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเกาะห้องบอกว่า
ฉลามหูดำที่พบปกติอาศัยอยู่ในทะเลหมู่เกาะห้อง

ที่จะเห็นขึ้นมาไหว้ริมชายหาดน้ำตื้นแบบนี้
ส่วนสาเหตุที่ฉลามหูดำหรือว่าครีบดำไหว้ขึ้นมา
คาดว่าน่าจะไหว้ตามฝูงปลาเล็กปลาน้อย

ทางอุทยานก็ได้สั่งห้ามล่าสัตว์น้ำในบริเวณนี้
เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลค่ะ
สำหรับปรากฏการณ์แบบนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นมา

ช่วงเดือนเมษายนกับเดือนตุลาคม
แล้วเขาบอกจริงฉลามหูดำฉลามครีบดำ
ซึ่งเจอบ่อยนะในฝั่งทะเลอันดามันแบบนี้
จะเป็นฉลามที่เชื่องคนนะครับ
พบได้บ่อยนะฮะมีนิสัยเชื่องคน
สามารถไหว้เข้ามาขออาหารจากมือได้นะ
เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาผู้ที่นิยมการดำน้ำ
พบทั้งฝั่งอ่าวไทยด้วยอันดามันด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าน่าสงสารอย่างหนึ่งก็คือ

แล้วก็ได้ราคาแพงแบบนี้แต่สงสารเขานะครับ
เขาอาจจะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เป็นสัตว์สงวน

แต่ว่าปัจจุบันพบว่าฉลามหูดำลดน้อยลง
เนื่องจากถูกล่าหรือไม่ก็ติดอวนของชาวประมง
ปรากฏการณ์เขาขึ้นมาหาอาหารริมชายฝั่งแบบนี้
มันก็สะท้อนอีกเรื่องของระบบนิเวศด้วย
ใช่ค่ะแสดงว่าที่ที่เขาอยู่อาศัยอาหารไม่เพียงพอแล้ว
จะต้องขึ้นมาอยู่ที่ตื้นตามฝูงปลาเล็กปลาน้อย
ตอนนี้หัวหน้าอุทยานบอกว่ารายงานให้ทางผู้ใหญ่ทราบแล้ว